อีกหนึ่งคดีพฤติกรรมดูโหดเยี่ยมเหมือนกันนะคะ
เกิดขึ้นที่บุรีรำผู้หญิงวัยห้าสิบสี่ปีคนนึง

ก็มีนายจ้างวัยเจ็ดสิบหกปีนะคะ
ก็จ้างบอกจะให้ไปเกี่ยวย่าตัดย่า
ได้ค่าจ้างเนี่ยวันละสามร้อยจ้างสองวันก็ต้องได้หกร้อยใช่ไหมคะ

พอจ่ายไม่ครบเธอก็เลยไปทวงเงินที่บ้านกลับ
ถูกจิกหัวถูกล็อกคอ

พยายามจะปลุกปล้ำข่มขืนครับจังหวะนั้นเธอต้องใช้ทุกวิทยายุทธ

ก็เลยออกอุบายไปบอกว่าเดี๋ยวก่อน
เธอเป็นโรคร้ายแรง เป็นโรคทางเพศสัมพันธ์ที่ร้ายแรง เป็นโรค
ไปหาถุงยางมาก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวติดโรค

จังหวะนั้นแหละค่ะที่เธอวิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาได้

ผู้เสียหายก็คือนางหนุ่ยขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคะ

มาแจ้งความกับตำรวจภูทรห้วยราชจังหวัดบุรีรำ
เมื่อวันที่สิบสองกันยายนค่ะ

นายภูลวัยเจ็ดสิบหกปีนายจ้างเธอเนี่ยนะ
พยายามจะข่มขืนเธอภายในบ้าน
เป็นบ้านอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านสโนอำเภอห้วยราชค่ะ

เธอเนี่ยถูกว่าจ้างให้ไปเกี่ยวย่าในนาให้กับนายภูล

นายภูลบอกว่าเอาเกี่ยวแล้วเดี๋ยวไปเกี่ยวอีกฝั่งหนึ่งเพิ่มด้วยนะ
วันรวมเป็นสองร้อย เอ่อ รวมเป็นหกร้อยบาท

มันขาดไปสี่ร้อยแล้วมันก็ยังไม่มาสักที
ตกค่ำเธอเลยไปทวงค่าแรงที่บ้านของนายภูล

เธอก็ไปอะพอไปเสร็จปุ๊บนายภูลก็อะเข้ามาเอาเงินข้างในบ้านสิ

ถูกมือซ้ายในภูลล็อกคอไว้มือขวาถอดกางเกงล้วงอวัยวะเพศเลย

หาอุบายว่าเธอเป็นโรคร้ายเพื่อที่จะหาทางเอาตัวรอดให้ได้

ขนาดหนีออกมาจะมาแจ้งความแล้วยังจะโดนขู่ว่าจะแจ้งความกลับด้วย
ฟังเธอเล่าเรื่องหน่อยค่ะ
พอเข้าไปปุ๊บแค่ก้าวเดียว
เพราะว่าให้กูทำก่อนถ้าไม่ได้ทำกูกูไม่ให้เงินมึง
อันนี้ฉันคิดว่าตัวเองอยู่ในอันตรายแล้ว
ฉันก็เลยหาทางหนีใช่ไหมฉันทำยังไง
จะทำยังไงจะจะยังไงมึงอะ
กูไม่อยู่หรอกมึงต้องให้กูทำก่อน

กูจะให้เงินมึงถ้ามึงร้องกูจะฆ่ามึง
ไอ้ที่ไอ้คมคืนฉันไม่กลัว
ฉันกลัวแบบว่าเขาฆ่าฉันแล้ว

เลยว่าพี่อย่าเพิ่งทำฉันเลย

ฉันมีถุงยางนะเดี๋ยวฉันมีถุงยางเออมีถุงยางนี่เออแกก็เลยปล่อยมือตรงนี้ ปล่อยมือตรงนี้ฉันก็เลยได้โอกาสวิ่ง
รอบบ้านแกน่ะ เธอไปแจ้งความแล้วก็มีเอกสารการตรวจจากโรงพยาบาลห้วยราชด้วยว่าถูกล่วงละเมิด ทีนี้ที่น่า
ตกใจก็คือเธอเนี่ยมีศักดิ์เป็นสะพ้ายคือเกี่ยวดองกันกับภรรยาของนายภูลสามีเธอเนี่ยนะคะเป็นน้องชายคนละแม่กับภรรยาใน
ภูลแต่ว่าเคยมีปัญหาเรื่องมรดกกันจนเครียดผูกคอตายไปตั้งแต่ปี ห้าสิบ ทีนี้เราต้องฟังความสองด้านไปฟังนายภูลหน่อย
ไหมเพราะว่าเรื่องที่เขาเล่ากับเรื่องที่นางหนุ่ยเล่าเนี่ย
หนังคนละม้วนหน้ามือเป็นหลังมือเลย

เลยไม่ได้แตะต้องลูกก็อยู่นี่เห็นหมดทุกอย่างที่มันมาลมอะไรไหมลูก คือได้เข้าไปในห้องไหมหรือว่าเข้าไปในบ้านไหม แล้วเขาอยู่ตรงไหน ไม่ได้เข้าเลย แต่มันขโมยเงินก่อนไปก่อนเลย มันขโมยเงินไปรอบหนึ่งแล้ว
เที่ยงนั่นมันมาล่มที่สองครั้งที่สองนี่มันมาเข้ามาเนี่ยเกือบเที่ยงแล้ว ยายก็บอกว่าใครจะกล้าทำเองเพราะเองเป็นโรคนั้น

ยังไม่กล้ากินแก้วดินมันเลย
ยายว่ามันขนาดมันมาปองร้าย

บุกรุกลักทรัพย์เรา
แล้วมันยังโยนความผิดมาให้ยายอีก

ฝั่งนายภูลบอกเขาไม่ได้ทำ

เพราะว่าเงินของเขาหายไป
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขามีเงินอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท
เอาค่าจ้างให้นางหนุ่ยเอาไปให้ถึงบ้าน

เดี๋ยวอีกสองร้อยเนี่ยรอภรรยากลับมาก่อน
เหลือเงินกลับบ้านมา สี่พันสามร้อย ใส่กระเป๋าสะพายไว้
แล้วก็มารู้ตัวว่าเอ้าเงินหายไปไหนอะ
ลูกชายบอกเห็นนางหนุ่ยเดินเข้ามาในบ้านนะพ่อ
แล้วนางหนุ่ยก็ย้อนกลับมาอีกครั้งด้วยอาการมึนเมา

นายภูลก็เลยพยุงขึ้นมาไม่ได้ทำอะไรเลย
ส่วนภรรยาเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่า
หนุ่ยเป็นภรรยาของน้องชายคนละแม่กับเธอจริง
ซึ่งน้องชายเธอที่ฆ่าตัวตาย
ไม่ได้เครียดเรื่องมรดกอะไรกันกับเธอหรอกนะ
ติดโรคจากนางหนุ่ยนี่แหละถึงได้เครียด

คุณตากับคุณยายก็เลยออกมาแฉทางหนุ่ยแทนเลย

ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกอัศดานัยป้องกัน

เบื้องต้นเบื้องต้นทั้งสองคน
ชอบดื่มเหล้ากันทั้งคู่
ทั้งคู่นะทั้งนายภูและนางหนุ่ยนะ
แต่เดี๋ยวต้องรอพูดคุยกัน

เพื่อยืนยันว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงไหม

ก็ต้องสอบสวนกันต่อนะครับส่วน